คุณผู้ชมคะวงการเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะ
มาแนะนำเพลงในอัลบั้มนี้ให้แฟนได้ฟังกันด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งสองศิลปินค่ะตั้งใจหยิบเพลงดังในอดีต

อย่างเพลงหรอของวงซาซ่าตอนนี้ฉันยังไม่มองใครหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็

ใช่ค่ะเพลงกองไว้ของคุณเจเจตรินด้วยนะ
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจแฟนเพลงค่ะ
ก็ตามคำว่า play เลยนะครับก็คือเราเล่นกันตามสบายเลยนะครับ
สนุกกับเพลงที่เราทำกันได้เลยก็เลยอยากจะได้เพลงที่มันแบบ
ที่เราสามารถแสดงความมันในสไตล์ electronic rock ออกไปได้นะ
ก็เลยเลือกเพลงเหล่อของซาซ่ามานะครับก็
ซึ่งก็ทำได้ตามที่เราต้องการจริงนะครับก็คือน้องเขาแบบ
ก็คือแซ่บมากสวยมากนะครับผม
จริงก็เป็นแฟนเพลงพี่เจมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับเด็กเลย
แล้วก็ชอบเพลงพี่เจหลายเพลงครับก็เลยสุดท้ายตัดสินใจประชุมกันแล้วว่า
มันเป็นเพลงที่แบบทางวงแล้วก็แบบเห็นภาพชัดที่สุดว่าจะอเลนดนตรีไปยังไงนะครับ
ก็เลยแบบก็คือใช้เวลาทำจริงไม่นานครับเพราะว่าแบบเหมือนอยู่ในหัวอยู่แล้วอะ
แล้วก็แบบนั่งปั้นกันในคอมแล้วก็คือแป๊บเดียวครับเสร็จ
สิบแปดบวก หนึ่ง สิบแปดสิบแปดบวกหนึ่งนะฮะตอนนี้ปล่อยไปแล้ว ห้า เพลงด้วยกันนะครับผมชื่ออะไร
แต่ละวงน่าจะมีเซอร์ไพรส์มาให้ให้ฟังกันให้ดูกันแบบเพียบแน่นอนนะครับ